คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะ
มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์กันมานะ
อยู่ดีเอาระเบิดโยนใส่บ้านอะ โยนใส่บ้านใต้กงเรือคนนึงอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลบ่อน้ำร้อนจังหวัดตรังนะคะ แล้วก็หนีไปเลย อืม
ใส่เสร็จหนีไปเจ้าของบ้านบอกว่าผิดบ้านหรือเปล่าเออ
เพราะก่อนหน้านี้อยู่ดีมีคนร้ายเอาเอ็มสิบหกไปกราดยิงใส่บ้านหลังหนึ่ง
ใกล้ใกล้บ้านเขาอ่าถัดมาไม่กี่วันเนี่ยเขาโดน
เอาระเบิดมาปลาใส่บ้านเขาบอกไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครเลยนะ
อาจจะเป็นบ้านนู้นหรือเปล่าอย่างเงี้เหรอ เออตั้งใจจะไปโยนบ้านนู้นหรือเปล่า
ที่เคยเอาปืนไปยิงใส่อะก็ไม่รู้แต่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้แบบนี้
หรือคราวแรกจะมายิงบ้านนี้หรือเปล่า ไม่รู้ใครผิดก่อน เออไม่รู้ไง
ผิดบ้านหรือเปล่าเนี่ยกล้องวงจรปิดที่บ้านของนางรัฐวรายเย็นช้อนหรือครูเอี่ยงค่ะ
ข้าราชการครูอายุห้าสิบสองปีเห็นภาพชัดเลยนะคะว่ามีคนร้ายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาไม่ทราบสีไม่เห็นยี่ห้อไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็มาจอดปากทางหน้าบ้านคนร้ายคาดไฟฉายเอาไว้ที่ศีรษะค่ะ
คนซ้อนท้ายใส่หมวกเดินลงมาแบบใจเย็นสบายเลยนะ
ถอดสลักระเบิดแล้วโยนใส่หน้าบ้านเขาแบบเนี้ยชิวแบบเนี้ย
แล้วขี่รถหนีออกไปเลย สุนัขสองตัววิ่งไล่ตามแต่ตามไม่ทันค่ะ อืม
มีความเสียหายหลายจุดเลยค่ะกระจกแตกกระจัดกระจาย
ยางแตกระเบิดไปสามล้อรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ก็เสียหายไปด้วย
ในบ้านก็มีร่องรอยสะเก็ดระเบิดเข้าไปถึงหน้าประตูห้องนอนหลายจุด
แต่ยังเคราะห์ดีนะคะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
จากการสอบถามเจ้าของบ้านนะคะเขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ช้อนหรือว่าไต้ขาวเขาเป็นไต้กงเรือค่ะ

เรื่องที่เกิดขึ้นไม่รู้สาเหตุจริง
ไม่เคยขัดแย้งอะไรกับใครไม่เคยทะเลาะกับใครอะค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่บ้านเขาจะถูกปลาระเบิดใส่เนี่ยนะ

กราดยิงใส่บ้านหลังนึงอยู่ห่างออกไปร้อยเมตรอะค่ะ ครับ

ก็เลยเดาว่าเอ๊ะคนร้ายลงมือผิดเป้าหมายหรือเปล่า

คนที่อยู่ในบ้านไปสอบปากคำเพิ่มเติมอะนะคะ
ตุ้มทีเดียวแล้วก็ตกใจ รู้ว่า ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนึกว่านึกว่ารถจะชนบ้าน รถชนบ้าน คล้ายๆดังดังแรงมาก ดัง
มาก ทีนี้หลังจาก ก็ถามแฟนว่าเสียงอะไร
แฟนบอกว่ารถโดนยิง บอกว่าแล้วออกไปดูได้ไหมบอกว่ายังก่อนยังก่อนแล้วก็เลยออกไปหาลูกสาวก็อยากออกมาก่อน ครับ

พอสักพักหนึ่งก็เลยรู้ว่าโดนยิงแล้ว

ว่าก่อนหน้านี้ลูกชายโดนยิงบ้าน
ไม่ได้โดนยิงบ้านหลังบ้าน

ไม่ได้โดนบ้านไม่ไม่ใช่หลังบ้านเขายิงบ้านเขาบ้านคนอื่นไม่ได้เกี่ยว
แต่อย่างที่บอกว่ายังเคราะห์ดีนะคะ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไร
ทางครอบครัวเขาก็เลยบอกว่าบารมีหลวงปู่ทวดค่ะ
เขาเคารพนับถือแล้วก็วางไว้อยู่หน้ารถ

รถ ซี อาร์ วี คันนี้ ใช่แต่ก็ฝากถึงตำรวจว่า
หาความกระจ่างให้หน่อยสิจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้สิ
แล้วคราวนี้บ้านเขาโดนปลาระเบิดใส่อีกอะ
แต่ดูจากลักษณะในภาพวงจรปิดเนี่ย

ใช่ไหมเพราะว่าขี่มาแล้วก็เหมือนกับโยนไว้แล้วก็ไปเลย ไปเลยใช่
ตั้งใจว่าจะขู่บ้านหลังนี้แต่ไม่รู้จะผิดบ้านหรือเปล่า